คุณผู้ชมถ้าพูดถึงอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรน

เพราะว่าถูกใช้หลายภารกิจเหลือเกิน
มีทั้งเรื่องของการถ่ายภาพเรื่องการข่าวก็มี
เรื่องของการส่งของก็มีนะคะใช้ได้หลากหลายประโยชน์มาก

เขาจะใช้โดรนนี้ทำอะไรให้คุณผู้ชมไปดูภาพกัน
นักตกปลามือสมัครเล่นชาวแคนาดา
นางใช้โดรนตกปลาจ้า

ใช่ต้องตัวใหญ่เพราะถ้าตัวใหญ่ปุ๊บโดนสามหมื่น

ใช่เขาตกปลาแบสปากเล็กขึ้นมาจากทะเลสาบชอมแปลงนะคะ

โดยคลิปนี้เกิดขึ้นวันศุกร์ที่ผ่านมา
แบบผิวน้ำร้อยเข้ากับสายเบ็ด
แล้วก็ผูกไว้กับโดรนให้โดรนบินวนไปค่ะ
พอบินออกไปได้ไม่นาน ปลาแบสปากเล็กตัวหนึ่งก็มาติดเบ็ด ปลาแบสนี่รู้สึกว่าจะเป็นตระกูลปลา

คือก่อนหน้านี้เขาบอกเขาเคยลองมาหลายครั้งแล้วไม่เคยจับได้เลย
แต่ครั้งนี้นอกจากจะจับปลาได้แล้วเนี่ย
ปลาที่เขาเคยจับกลายเป็นปลาที่จับได้ใหญ่ที่สุดที่เคยจับมันด้วยซ้ำ
คือต่อไปนี้โดนจะทำหน้าที่แทนเราทุกอย่างแล้วหรือ
แต่อาจจะด้วยจังหวะการบินหรือเปล่าที่มันดูธรรมชาติมากกว่าเวลาเราหมุนรอกเบ็ด

คุณคะถ้าปลาตัวใหญ่มากินเบ็ดเนี่ยนะโดนคุณก็อาจจะถูกดึงลงไปได้
ถามคำเดียวสั้นคุ้มไหมคะ